เรื่องราวของความรักคนในวงการบันเทิงที่มันจบลงไป
ก็มีเหมือนกันอย่างคู่นี้เลยค่ะคุณผู้ชม
คู่นี้หลายคนก็ให้ความสนใจเหมือนกันนะ
ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่ก็ยังไม่ได้ออกมาคอนเฟิร์มว่าอุ๊ย

ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นข้อความที่เจ้าตัวต้องการจะสื่อขอโทษใคร
แต่เหล่าแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเยอะแยะเลยนะคะบางคนก็บอกว่าให้ฝ่ายชายเนี่ยเดินหน้า
ง้อเลยจ้ะง้อเท่านั้นที่จะครองโลกนะคะส่วนด้านไอจีของสาวโฟโพสต์ล่าสุด
ก็เป็นภาพของตัวเธอเองพร้อมกับอีโมจิรูปหัวใจสีดำแบบนี้โพสต์ไว้เมื่อสี่วันที่ผ่านมา
ซึ่งเหล่าชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์เหมือนกันว่าเฮ้ยอยากให้ทั้งคู่เนี่ยกลับมาเหมือนเดิม
ก็ต้องลุ้นกันต่อไปว่าคู่นี้เขาจะไปต่อหรือพอแค่นี้เพราะว่าคู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ดูแบบเคมีเข้ากัน
แล้วเวลาเขาอยู่ด้วยกันน่ารักมากแฟนคลับก็เลยเชียร์เนาะ